นายกรัฐมนตรีขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายค่ะที่ร่วมมือกันดำเนินงานมาตรการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
ขณะที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนั้นก็ระบุว่าในปีนี้มีประชาชนใช้รถส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น
จึงทำให้สถิติอุบัติเหตุปีนี้เพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปีค่ะ
ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย
สรุปอุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตราย
โดยเมื่อวันที่สองมกราคมเกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยสิบห้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า คน บาดเจ็บ สี่ร้อยสี่สิบสาม คน
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ
เมาสุราร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์แปด ขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ สิบห้า
ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ

รวมอุบัติเหตุ ห้า วันในช่วง เจ็ด วันอันตราย
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สอง มกราคม สองพัน
เกิดอุบัติเหตุรวม สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบสอง คน
บาดเจ็บ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน
โดยจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
คือจังหวัดนครราชศรีมาจำนวน สิบสอง คน
และจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด
คือจังหวัดเชียงใหม่จำนวน หนึ่งร้อยแปด คน ขณะที่นายชาญเชาชัยยานุกิจปลัดกระทรวงยุติธรรม
เหตุที่สถิติการเสียชีวิตและการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้น มาจากปริมาณรถที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สถิติการใช้ถนนมีสูง ขณะที่พฤ
กรรมการดื่มของประชาชนมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ถ้าเรามองสถิติมันก็อาจจะมองว่าสถิติมันขึ้น

ว่าพี่น้องประชาชนนั้น
ใช้รถมากขึ้นหรือไม่

ผมคิดว่าคงจะเจาะเฉพาะเรื่องเฉพาะราว
สำหรับสถิติการตรวจพบผู้กระทำผิด
ลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
โดยประมาทด้วยการดื่มแล้วขับขี่
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย

ได้ยึดรถผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่ม

โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ฝากขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ร่วมมือกันดำเนินงานตามมาตรการดูแลความปลอดภัย

แม้จำนวนอุบัติเหตุจะยังมีปริมาณสูง
แต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ได้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่แล้ว